มากันที่อีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งนะคะสำหรับลำไยหายทองคำ
มีดราม่าแบบรัวหลายประเด็นเลยนะคะ
ที่ร่วมทำกับคุณเสกโลโซออกมาคุณผู้ชมค่ะ
มีแฟนเพลงเขาตำหนิมาว่าทำไมเสียงแหบเสียงหายไป

คือเพลงขาล็อกขาเลาะเนี่ยนะ

ก็มีกระแสวิภาควิจารณ์ถึงเสียงของเธอว่าทำไมมันแหบขนาดนี้นะคะ
โหมงานหนักจนทำให้สุขภาพแย่หรือเปล่า
ล่าสุดลำไยออกมายอมรับเลยว่า
ขอยอมตายข้างหนึ่งเลยเพื่อลุยงาน
ส่วนร่างกายตอนนี้เนี่ยดีขึ้นแล้วนะคะ
แต่ต้องคอยรักษาตัวอยู่เพื่อให้งานออกมาดีมากกว่าเดิมค่ะ
คออักเสบแล้วก็บวมค่ะให้งดใช้เสียง
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรารับงานไว้
หนูก็เลยฉีดยาแล้วก็หมอให้ยามาทานแล้วก็ใช้เสียงให้น้อยลงค่ะ

แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่พักเนี่ยมันจะโตขึ้นเรื่อย
ถ้าเราใช้เสียงมากใช้เสียงทุกวันนะคะ
มันไม่หายยังไงก็ต้องผ่า

แต่ว่าก็มันก็ยังมีทางที่รักษาอยู่ค่ะ
ที่เราทำงานได้ด้วยแล้วก็รักษาไปด้วยยังได้อยู่
เริ่มใช้เสียงเป็นมากขึ้นแล้วเราทำให้ไม่เจ็บคออะไรอย่างนี้ค่ะ

ตกใจมากค่ะคือคือเราอยากทำงานออกมาให้ดีสุดแล้วคือเราไม่สามารถลองได้คือมันก็แบบ
มันก็รู้สึกแบบว่าแปลกไปเลยค่ะ
บ้างนิดหน่อยแต่ก็คือไม่เป็นไรค่ะก็คือแล้วแต่แล้วต่างคนต่างความคิดค่ะก็คือเราบังคับให้เขามาชอบเราทุกคนก็ไม่ได้

น่าจะพักได้ประมาณเดือนหนึ่งใช่

โอ้โหอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยนะสุขภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ

อันนี้เป็นภาพที่เขาบอกว่าหน้าตาไปละไม้คล้ายกับน้องลำไยซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น้องลำไยต้องออกมาชี้แจงนะคะ
ซึ่งน้องลำไยเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ใช่เธอแน่นอนเพราะไม่เคยรับงานประเภทนี้
น่าจะเป็นหน้าคล้ายเพราะไม่ใช่หนู
รู้สึกรู้สึกว่าคล้ายมากแต่ว่าคือเขาจะเจาะสดือเนอะหนูไม่ได้เจาะอะไรอย่างนี้

อ่าชัดเจนนะคะว่าเธอไม่เคยรับงานถ่ายแบบเซ็กซี่ขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแค่บุคคลที่หน้าตาไปละไม้คล้าย
แต่เธอก็ยอมรับบอกว่าเออคล้ายจริง
แต่เรายังไม่เห็นภาพต้นฉบับนะเดี๋ยวขอไปดูก่อนค่ะ
ใช่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยืนยันแล้วว่าไม่ใช่น้องลำไยแน่นอน